มาดูเหตุการณ์ที่สืบเนื่องมาจากความหึงห่วงนะฮะแล้วก็เมาด้วยนะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งก็หึงนะฮะแล้วก็เมาก็เลยไปถามแฟนสาวว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยไปไหนมาไปกับใครมา
ถามกันไปถามกันมาไปทำร้ายเขาด้วยฝ่ายหญิงก็เลยบอกว่าป้องกันตัวเองฮะ
เอามีดมาแทงเข้าไปทีหนึ่งฮะ ปรากฏว่าสาหัสนะครับกู้ภัยมาถึงจุดเกิดเหตุต้องพยายามช่วยปั๊มหัวใจ
แต่ที่สุดแล้วก็ไม่สามารถช่วยได้นะครับเสียชีวิตเหตุการณ์เกิดขึ้นในจังหวัดชนบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยตำรวจสพนปลือ ได้รับแจ้งเหตุเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาว่ามีคนถูกแทงจนบาดเจ็บสาหัส
อยู่ในบ้านพัก ที่เป็นบ้านพักไม่มีเลขที่ในซอยยี่สิบสี่เขาตาโลพื้นที่หมู่สิบตะบนหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
ไปถึงที่เกิดเหตุก็เจอนายบุญมีถนนศักดิ์อายุสี่สิบเจ็ดปีบาดเจ็บสาหัสจากการถูกแทงอยู่นะครับ
พื้นเพลเนี่ยเป็นชาวจันทบุรีนะฮะสภาพคือจมกองเลือดอยู่หน้าบ้านเลย
ไม่สวมเสื้อนุ่งกางเกงยีนส์ที่เอวด้านขวาถูกแทงอยู่หนึ่งแผลเลือดไหลออกมาเยอะไปหมดเลยนะครับ
ตอนไปถึงก็ไม่มีสติแล้วเจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจอยู่นานยี่สิบนาทีได้
แต่ก็ไม่สามารถช่วยยื้อชีวิตไว้ได้นะครับนายบุญบีก็เสียชีวิต
ส่วนคนก่อเหตุก็ไม่ได้หนีไปไหนนะครับก็อยู่ในจุดเกิดเหตุนะฮะ
เป็นผู้หญิงอายุสี่สิบหกปี ก็รอมอบตัวกับตำรวจนะครับ
หญิงสาวคนนี้บอกว่าตัวเองเป็นแฟนกับผู้ตายมีอาชีพรับจ้างก่อสร้างกัน
ก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้ก็นอนอยู่ในห้องพัก
ส่วนนายบุญมีกำลังนั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนที่หน้าบ้านพัก
ตั้งแต่หัวค่ำแล้วนะความจริงโอ้โหดื่มกันแบบหนักอะนะครับดื่มมาหลายวัน
ทีนี้พอเมานะครับแล้วก็เลิกวงเล่าเดินเข้ามาในห้องพัก
มาถึงก็มาต่อว่าตัวเองหมายถึงฝ่ายหญิงเขาเล่านะ
ต่อว่าเขาว่า เมื่อคืนเนี่ยไปไหนมาไปกับใครมาแล้วก็ทำร้ายด้วย
เตะที่หลังเนี่ยสองครั้งนะฮะ ซึ่งผู้ต้องหา ก็บอกไปแล้วบอกว่าไปกับเพื่อน
แต่ผู้ตายไม่ฟังยังมาทำร้ายอีกทีนี้มาบีบคอนะครับ
จะหนีก็หนีไม่พ้นหนีไม่ได้เพราะว่าถูกบีบคออยู่
เอามือคว้าไปมาเนี่ยไปเจอมีดปลายแหลม ค่ะเล่มหนึ่งนะฮะ
ก็เลยหยิบขึ้นมานะครับแล้วก็แทงเข้าไปหนึ่งครั้ง
ก็หวังจะให้ นายบุญมีที่เป็นแฟนเนี่ยหยุดนะฮะก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้ตาย
แต่ว่าทีนี้แทงเข้าไปแล้วเนี่ยนายบุญมีก็เลย สาหัสนะฮะนอนกองจมกองเลือดอยู่นะครับ
ก็ตามคนที่อยู่ในพื้นที่แถวนั้นมาช่วยเขาก็แจ้งตำรวจ
แล้วตำรวจกับกู้ภัยก็มานะฮะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องควบคุมตัว
ไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะฮะ ที่เหลือก็ต้องไปสอบสวนขยายผลกันต่อ อืมค่ะ
มูลเหตุแบบนี้มันจะเข้าสู่การป้องกันตัวหรือไม่อะไรยังไง